หุ่นละครเล็กแตกต่างจากหุ่นกระบอกคือมีศีรษะลำตัวแขนขาและสัดส่วนเหมือนคนเพียงแต่ย่อขนาดลงสูงประมาณหนึ่งเมตรและแต่งตัวเหมือนละคร
ผู้ชมจะเห็นทั้งตัวหุ่นละครเล็กและผู้เชิดหุ่นร่ายรำไปพร้อมๆกัน
ครูสาครยังเขียวสดได้เป็นผู้สืบสานและอนุรักษ์หุ่นละครเล็กซึ่งเกือบสูญหายไปแล้วให้กลับมาเป็นที่ชื่นชอบอีกครั้ง
เครื่องดนตรีใช้วงปีพาดไม่มีซออู้แบบหุ่นกระบอก
ใช้เพลงสองชั้นซึ่งเป็นเพลงสั้นๆมีจังหวะปานกลาง และร่ายนอกในการดำเนินเรื่อง
เชิดเป็นคนเจรจามีต้นเสียงและลูกคู่รองรับ